คุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์ฝนทั่วไทยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกประมาณสักเดือนกว่านะครับ
ช่วงเวลานี้เองเราจะเรียกว่าช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ
เป็นช่วงฤดูฝนที่มีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าปกตินะครับ
ปกติแล้วจะมีกระแสลมพัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม
แล้วก็มีร่องฝนเข้ามาปกคลุมเหมือนช่วงสัปดาห์ก่อน
แต่ว่าขณะนี้เองแนวร่องฝนไปอยู่ตรงจีนซะส่วนใหญ่
ดังนั้นจึงทำให้จีนตอนนี้ฝนตกหนักบางจุดมีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับ
ในไทยเองในช่วงเย็นวันนี้ก็มีอยู่บางพื้นที่เท่านั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่ติดกับทะเลนะครับ
กลางตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจากการคาดการณ์ก็พบว่ามีโอกาสการเกิดฝนมากกว่าวันนี้เล็กน้อยนะครับ

อีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ในบริเวณภาคกลาง
ส่วนสถานการณ์คลื่นนะครับหลังจากแรงมาอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าจะไปแรงอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันเข้าพรรษา
แล้วก็ติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องยินย้ำก็คือสถานการณ์ภัยแรงนะครับตอนนี้จากฝนที่ตกลงมาน้อย
ทำให้มี สี่ จังหวัดดังนี้นะครับ ตาก ศรีสะเกษ มหาสารคาม และชลบุรี
ต้องเตรียมรับมือกับภัยแรงที่กำลังจะมาถึง
ดังนั้นในระยะนี้สำรองน้ำไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคด้วยนะครับ
มีทั้งหมด แปด อำเภอ สามสิบสอง ตำบล สองร้อยสามสิบสอง หมู่บ้านด้วยกัน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงฝนทิ้งช่วง
แต่ว่ากรุงเทพก็ใกล้กับทะเลนะครับดังนั้นจึงทำให้ปริมาณความชื้นที่เข้ามาสะสม
เป็นผลพวงทำให้ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วย
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่ากรุงเทพโอกาสการเกิดฝนนะครับยังคงเยอะอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นใครที่จะใช้รถใช้ถนนก็ต้องระวังด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ